พาไปที่ร้านป้าเกษมที่จังหวัดนครราชศรีมากันเลย
เนี่ยจ้ะร้านป้าเกษมเนี่ยเป็นร้านเล็กอยู่ริมถนนสายศรีดานนแดง
ตะบนวังหินอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมดูเมนูซะก่อน ตั้มสมสมตั้มนี่แหละเอ้ยน่าอร่อยมาก
แล้วมีเมนูอื่นด้วย มีด้วยก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวก็จัดเต็ม ขนมจีนข้าวปุ้น โอ้ยน่ากินมาก
มีน้ำใสลูกชิ้นหมูชิ้นใหญ่เนี่ยอุ้ยคุณ
แล้วคุณเชื่อไหมว่าจานใหญ่ที่เห็นเนี่ยแค่ยี่สิบบาทเท่านั้น
สิบบาท จริงโอ้โหคุณขาพูดเลยว่าถูกอกถูกใจยิ่งนัก
พระเจ้าจอร์ดมันถูกมากมันถูกแห้งอีหลีเนาะ
เราคุยกับคุณป้าเกษมคำสมัยเจ้าของร้านใจดีนี่แหละ
คุณป้าบอกว่าเหตุผลที่ขายราคายี่สิบบาทก็เพราะว่า
ต้องการที่จะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับชาวบ้าน
ก็รู้รู้กันอยู่เห็นใจกันช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็แบบนี้แหละ
ข้าวยากหมากแพงหาเงินได้น้อยกว่ารายจ่าย
ก็เลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยชาวบ้านช่วยเหลือกันเอง
แต่เรื่องของความสดความสะอาดความอร่อยนั้น
เกษมจัดเต็มค่ะให้บริการอย่างดีให้แบบอิ่มอิ่ม
ให้กินกันอร่อยเต็มที่ขายแบบนี้มานานกว่าสองปีแล้วด้วยนะ
ปีแล้วเหรอ สองปีขายยี่สิบบาทตลอด
โอ้โห ครับ ลูกค้าเยอะค่ะ แต่ละวันเนี่ยแวะเวียนมาไม่ขาดสายเลยนะคะ
ดูหมูซะก่อนชิ้นใหญ่ด้วยนะคุณจริง
ชอบหมูเด้งเป็นแผ่นนี่โอ้โหกินเพลินเลย
เด้งในปากนะมันละลายอร่อยอร่อยทีเดียว
ใครอยากจะกินทั้งส้มตำขนมจีนก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวราคายี่สิบบาท
สบายกระเป๋าแบบนี้จำพิกัดร้านคุณป้าให้ดีค่ะ
ร้านป้าเกษมเนี่ยนะอยู่บริเวณริมถนนสายศรีดาโนนแดงตำบลวังหิน
อำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านเขาเรียกกันติดปากว่าร้านก๋วยเตี๋ยวป่ากล้วย

ใครไปแถวนั้นโอ้ยรู้หมดแหละ
ยังไงถ้าคุณจับพิกัดว่าไปถึงริมถนนสายศรีดานนแดงตำบลวังหินอำเภอนนแดงได้เนี่ย
ถามหาเลยไปหาป้าเกษมยี่สิบบาท ยี่สิบ ยี่สิบบาท ทุกอย่างเลย

ร้านนี้ทุกอย่างยี่สิบจ้า
เลิศเนอะ เก๋มากเลยอะแล้วมันก็ได้เยอะนะ

ขนมจีนอย่างนี้น้ำยาลาดมาแน่นพูนเลยอะ

เพราะฉะนั้นประหยัดตังค์สิ้นเดือนไม่จำเป็นต้องจ่ายเยอะก็อร่อยแล้วก็อิ่มได้
สบายกระเป๋าเก็บเงินไว้ใช้ทีหลังก็ได้

มีคุณผู้ชมบอกว่าถ้าเจอคุณชนะกลางสี่แยกไฟแดงจะบอกว่า

เลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเลยครับน้องใบตอง

เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวดิฉันเลี้ยงคุณก็แล้วกัน
ต้องรอหน่อยเพราะว่าร้านนี้มันคนเยอะจริง

เพราะว่ามันเป็นร้านกล้วยทอดที่แหมอร่อยจริงดังจริง
แล้วก็การันตีความอร่อยมายาวนานกว่าสามสิบปีแล้วที่จังหวัดเจียงใหม่เจ้า
ต้องใช้เวลารอนะกว่าคุณจะได้ทาน

ฉันจะเลี้ยงทั้งทีคุณต้องอดใจรอหน่อย

คุณเห็นคิวไหมคิวยาวแบบนี้มันคือกล้วยทอดบัตรคิว

ร้านนี้นะคะเป็นร้านขวัญใจชาวตลาดสรรปาคอยกันเลยนะ
ด้วยความที่ว่ารสชาติกล้วยทอดของร้านนี้เขาอร่อยเด็ดมาก
แล้วอย่างที่บอกว่าเป็นสูตรที่สืบทอดกันมาสามสิบปี
ที่นี่ลูกค้าแวะเวียนกันมาซื้อกล้วยทอดแน่นแทบทั้งวันเลยอะ
ต้องทำบัตรคิวให้ลูกค้าแบบที่บอกต้องต่อแถวต่อคิวกันซื้อเจ้าของร้านชื่อว่า
ลุงชาญเท้าชุมมาลุงชาญน่ะเล่าให้ฟังนะคะบอกว่ากล้วยทอดของลุงเนี่ยนะเปิดขายมาสามสิบปีแล้วตั้งแต่ขายมาลูกค้าก็เยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดเลย ครับ
ลุงก็เลยตัดสินใจต้องทำบัตรคิวให้ลูกค้าแล้วแหละ
ก็เลยเริ่มทำบัตรคิวตั้งแต่เวลาช่วงเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว
ทำบัตรคิวมาสิบกว่าปีที่แล้วคุณผู้ชม
เพราะว่าทำบัตรคิวเนื่องจากว่าลูกค้ามันเยอะ
บางทีลุงบอกว่าลุงทอดกล้วยไม่ทัน
แล้วก็หลงลืมไปว่าเอ๊ะใครมาก่อนใครมาหลังอ้าว
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดใครมาก่อน

ลุงเลยอ้าวทำบัตรคิวดีกว่าจะได้ป้องกันการงงด้วย
แล้วก็จะได้รู้ว่าใครมาก่อนมาหลังสั่งเยอะสั่งน้อยขนาดไหนต่อแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย
มาพูดถึงความพิเศษก่อน
ดูไม่ได้มีแต่กล้วย เผือก เผือกทอดเขาจะทำแบบชิ้นเล็กๆแบนๆสไลด์สไลด์ นี่ เผือก เผือกทอด มันทอด จ้าเห็นไหมคุณ อุ้ยน่าทานมากๆเลย
มีหลากหลายเมนูนะคะ
คุณผู้ชมพูดถึงความพิเศษของกล้วยทอดกันหน่อยลูกค้าติดอกติดใจมาก
เพราะว่าเขาบอกว่าแป้งของร้านนี้มันจะกรอบ
กรอบมากแล้วกล้วยเนี่ยไม่อมน้ำมัน

จากว่าเนื้อมันไม่เละคือกล้วยถ้าจะมาอมน้ำมันคือเนื้อมันจะเละ
มันจะค่อนข้างสุกเกินไปแต่ว่าร้านนี้เขาเลือกกล้วยที่กำลังดี
เพราะฉะนั้นมันจะไม่เละไม่อมน้ำมันแล้วขายวันหนึ่งใช้กล้วยโอ้โห เจ็ดสิบแปดสิบหวี
คุณขายดีขนาดไหนดูเองการันตีความอร่อยขนาดนี้

หรือว่าจนกว่าขายหมดจนกว่ากล้วยจะหมดนั่นแหละนะคะ
นะคะคุณต้องอดใจรอกันหน่อยอย่าใจร้อนนะจ๊ะ
เห็นเหลือไปดูป้ายแว๊บ

มีข้าวเม่ามีกลอยใช่ไหม
ลอยทอดเผือกทอดมันทอดกล้วยทอด
กล้วยทอดนี้ทอดเสร็จมาร้อนนี่น่ากินมาก
เข้าปาก รอรอรอ รอรอรอ อืมกรอบ
นึกภาพออกเลยอาการมันเป็นยังไง

ทอด

ฟันล่วงหมดปากเลยโอ้ยคุณก็ชราภาพขนาดนั้นเหรอ

แล้วร้านนี้เขาทำแบบว่าใหม่มากสดมาก
เพราะว่าลูกค้าเยอะต้องทอดกันตลอดเวลา